สวยมากเอาเหรอเธอจะกัดอะไรเขาว่าไป เขาตอบว่ายังไงวันนี้เขาตอบว่ายังไง คุณสงกรานต์เขาเมื่อวานเขาโพสต์ไอจียาวเหยียดเลยเห็นไหมล่ะ เออเขาก็พูดทำนองว่าเหมือนประมาณว่าอย่าไปโทษแมทเลยให้โทษให้อย่า เฮ้ย ทรงเดียวกัน เลยไม่เชื่อไปดูฮะเหมือนแมทเลยจะกัดอะไรคุณแม่หนูก็แต่งตัวตามไอดอลไม่เอาเรื่องไหนก่อนคะ เออคุณแม่ ครับเขาบอกว่าไงบ้างครับใช่ตอนห้า ทุ่ม
อะไรเจอหน้าเขาเดินเข้ามาด่าเขาได้เลยเพราะว่าเขาเป็นคนเริ่มต้นไปก่อนแล้วก็มีการขอโทษ ใครจะไปด่าก็หมัดเขาหนักนะตัวเบลอเท
ได้ไอ้การหมัดหนักแต่ใจดี

น้องแม็กซ์ก็บอกว่าอย่าใช้คำว่าคบกันค่ะ

ใช้คำว่าแฟนเขาคบก็ไม่ใช่ใช้ อ้าวเหรอ

ศึกษาดูใจ วันนี้นะคะก็บอกไว้เลยว่าการศึกษาดูใจค่ะ

ในอนาคตก็คือก็เป็นเรื่องของในอนาคตว่าจะแบบ

พี่เขาอีกทีเป็นเพื่อนกันก่อนเป็นเพื่อนกันก่อนตาม step
เดี๋ยวสักพักก็ เป็นแฟน เหมือนตอนนั้นที่คนบอกว่าเนี่ย

คือคนเขารู้ว่าเราแบบคุยกันในกลุ่มเล็ก

พอออกมาก็เหมือนว่ามาว่าอย่างนี้คือแบบจะมาแนะนำอะไร

ก็ช่วงหลังมาแล้วที่พี่เขาบอกว่าไปฟิตเน็ตนี่แหละค่ะ
คือมันไม่อยากไม่อยากแก้ตัวว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ
คือแมนรู้สึกว่าแมนก็คุยกับพี่แล้วว่าว่าวันนี้เออพูดตรงๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือแมทว่าพี่เขามี potential ที่จะ ที่จะไปตามหา ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่แล้ว
นึกออกปะคะคือแล้วก็ทุกอย่างคือแบบมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแบบ
เราไม่ได้ตั้งใจว่าแบบเราจะต้องคบกับคนนี้แล้ว
เราจะต้องพูดคุยกับคนนี้เพราะอย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปตอนนั้นคือ
เหมือนเหมือนที่แมทพูดทุกอย่างมันไม่เคยโกหกว่าแบบมันไม่มีใครเข้ามาคือมีคนเข้ามาเยอะมากมาย
แล้วที่บอกว่าแบบจะจับพี่เขารวยคือแมทถามพี่เขาแล้วว่ามีหมื่นล้านเหมือนในข่าวจริงหรือเปล่า
เขาบอกมีไม่จริงมันก็เลยโอเคพี่เขาไม่ได้ก็เลยไม่ได้คิดจะจับเพราะว่าพี่เขารวย
ตอนนี้ความสัมพันธ์ตอนนี้กับคุณสงกรานต์คือระดับไหนอย่างไรครับ ณ
ตอนนี้ก็คือเหมือนที่พี่เขาให้สัมภาษณ์ไปล่าสุดค่ะว่าว่าตกลงว่า จะจะลองจะลองดูกันว่าเป็นยังไง

ยังไม่เป็นแฟนค่ะ แต่แมทก็ให้โอกาสพี่เขาใช่ไหมคะ?
ให้ค่ะให้เพราะว่าเออคือคืออย่างที่บอกไปเหมือนที่อธิบายไปช่วงช่วงต้นสัมภาษณ์ก็คือแล้วหลังจากนั้นเขาก็เขาก็ ทำให้แมนรู้แหละว่าพี่เขาเขาเรียบร้อยธุระของพี่แล้วแมน
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นพี่เขาเสร็จธุระของพี่แล้วเพราะฉะนั้น แมทไม่ได้รู้สึกคือแมทแมทยอมรับว่าแมทอาจจะคิดตื้นไป
ตรงที่แบบว่าพอพี่เขา เรียบร้อยทุกอย่างแล้วแต่ว่าคนทั้งประเทศยังไม่รู้ถูกไหมคือมันรู้แค่แบบคนคนส่วนตัวหรือเรื่องภายในอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเท่านั้นเอง
เราก็รู้ ไทม์ไลน์ของเรามันไม่ได้ตรงที่แบบว่าเราเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาจดทะเบียนหย่าเร็วขึ้น เขาไม่ ยอมหย่า อืมทำให้ทำให้คุณสงกรานต์โทรไปหาพี่ แอฟเร็วขึ้น
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนอยู่ที่วิจารณญาณของทุกคนเลยค่ะแมทไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้ใครเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรอะค่ะ
แม้ในวันนั้นที่เราเริ่มคุยกับเขาเขาก็ยังไม่ได้สุดหลับเขาทำไมเราถึงตัดสินใจยอมที่จะพูดคุยกับพี่เขาอะค่ะ ก็
ก็ไม่ได้พูดคุยนะคะ ไม่ได้พูดคุยแบบว่าจริงจังลึกซึ้งหรือว่า บ่อยครั้งอะไรทั้งสิ้นนะคะ สรุปเลยได้ไหมคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะพูดแล้วคือ คือตอนนี้ยังไม่ได้คบกันเป็นแฟน แต่ว่าศึกษาดูใจกันอยู่เหมือนที่พี่เขาพูด แล้วก็ข้างหน้าอนาคตจะเป็นยังไงก็ ขตอนนั้นคือ อบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงแล้วก็ทุกคนที่เสียดาย
บอกว่าแมทน่ะไม่เคยทำเรื่องเสียๆมาแต่จะมาเสียตอนนี้ก็คือน้อมรับทุกคำเอ่อคำเตือนคำเป็นห่วงแมทแมทไม่ได้ปล่อยมันทิ้งขว้างแมทเอาเก็บมาใส่ใจแต่ว่าแมทก็แมทก็ต้องให้พี่เขาพิสูจน์ว่าพี่เขา พอแล้วค่ะไม่ย้อน แล้ว ถามนิดนึงครับน้องนิด นิดเดียว หลายคนอาจจะถามอาจจะตั้งข้อสังเกตเรื่องของว่าเราทำไมวันนั้นต้องปฏิเสธเราไม่รู้จักอันนี้ยืนยันว่าไม่รู้จักจริงๆใช่ไหมครับ จ้าบอกไปแล้วจ้าไปย้อนดูที่ต้นคลิปจ้า
ว่าตอนที่น้องพูดว่าไม่รู้จักกันจริงที่ว่าแบบไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
คือก็นี่ไงคนคนก็ไปจี้ถามนางไงนางก็ แต่สตาร์นางตอบมันก็ตอบชัดเจ อืม
ชัดเจนอะคนเขาก็ไปถามอยู่ว่าเรื่องที่คนมองว่าเป็นสาเหตุให้สงกรานต์จัด จัดทะเบียนหย่าเร็วขึ้นหรือเปล่า
เขาก็บอกอันนี้มันอยู่ที่วิจารณญาณของคนตัวนางเองไม่มีสิทธิ์ไปทำให้ใครเชื่อหรือไม่เชื่อได้
ที่ตัดสินใจคุยในตอนนั้นไม่ได้คุยแบบจริงจังหรือจริงก็คือนางปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวไอการที่จะจดทะบงทะเบียนหย่าไม่เกี่ยวกับนาง
แล้วก็ข้อสงสัยว่าทำไมถึงไปออกกำลังที่เดียวกันก็คือคุณสงกรานต์นั่นแหละตามหาจนเจอ
นี่เขาว่ามาอย่างนั้น เขาบอกทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แน่อะเมื่อกี้ไม่ได้ฟัง
คุณสงกรานต์มี potential ที่จะรู้ว่าแมทไปออกหมายถึงว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหม
ที่นางไม่ชอบคือคนบอกว่าไปจับเขาเพราะคนความรวยไง นางก็ว่าแล้วพี่ มีหมื่นล้าน ไหมล่ะ ก็เลยถามเออ
ถ้าเกิดพี่ไม่ถึงก็หนูไม่ได้จับพี่พอความรวยนะ

เขาบอกว่าคนก็ถามว่าอ้าวแล้วกลัวเรื่องอนาคตไหมแมทก็บอกว่าไม่กลัวอนาคตข้างหน้า
คือแมทไม่ได้ยึดติดอยู่แล้ว คนเก่าเขาคบมาสิบสี่ปีอืม
คนเก่าก็คือใครอะแองจี้ เป็นใครอะ ชื่อแพท
ฉันเข้าไปฟอร์ แต่ไม่รู้เป็นไฮโซ
มาตยกุลมาตยกุล อมตยกุล
ไม่ตอบไม่พูดอะไรถึงเรื่องนี้เลยนะ

ไทยรัฐโทรไปสัมภาษณ์ก็บอกว่าไม่สะดวกจะพูด
มีมุมหนึ่งที่นักข่าวถามคุณแมทบอกว่า เหตุการณ์ของสงกรานต์เนี่ยมีส่วนที่ทำให้เลิกกับทาง ไฮโซแพทหรือเปล่า อืม
ตอบว่าไง มีส่วน ก็มีส่วน

คือสรุปแล้วเขาบอกว่าอ้าวนี่ไงแมทคิดว่าคนเก่าอาจจะแต่งงาน

สรุปเลยนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน
ตอน ก็คือสงกรานต์นี่แหละ นี่คือสง
ตอนนี้ยอมรับแล้วว่าเปิดใจให้เขาแล้ว
หลังจากนี้แมทก็เสียใจก็ค่อยมา

เขาบอกว่าค่อยมาย่ำเขาอีกทีหนึ่งก็ปล่อยทำตาเช็ดหัวเขาออกไป
เนาะก็คืออย่าง ก็คือเขาก็ตัดสมมติผลจะเป็นยังไงเขาก็ตัดสินใจเลือกแล้วก็คือ
จบ ที่ตัวเขาคือคนอื่นไม่ต้องไม่ต้องยุ่ง
เขาก็เลยถามว่าอ้าวแม่สื่อแม่ชักคือมิ้นท์ใช่ไหม
เขาบอกว่าส่วนเรื่องน้องมิ้นขอโทษน้องจริงนะคะ
แมทเป็นคนทำให้น้องซวยจริง
เลิกด่าน้องได้แล้วน้องไม่เคยพาไปแนะนำเลย
ไม่เคยเป็นแม่สื่อแม่ชักเลย

ที่คุณยิ้มนะคุณยิ้มอย่างเงี้ย

ยากำลังเดิน แล้วก็ ทำเป็นแมสอยู่ไงคะ แมสเขายิ้มอย่างเงี้ย

เพื่อนนอกวงการจะสนิทกันมากกว่าเพื่อนในวงการ
แต่เพียงว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเราจะไปบอกว่า

ที่ผ่านมาเขาบอกว่าเป็นยังไงบ้างตั้งแต่โดนข่าว

นางก็เสียใจเว้ยร้องไห้ทุกวัน
ยืนยันจะไปต่อค่ะคอมเมนต์แรงมากค่ะ
อยากด่ากลับมากค่ะกระแสที่ออกมาไม่ได้เตรียมรับมือ
แค่รู้สึกว่าเราไม่ได้ผิด ก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร
ไม่มีอะไรจะพูดกับคนที่วิจารณ์เนาะ
อันนั้นคือ ในมุม ของ นี่ไงคุณแม่อ่านนี่ส่วนที่เขาบอกว่าสาเหตุที่ว่า

คือไม่อยากให้เป็นเพราะว่าแมทไปเลิกกับใครเพราะใคร
ส่วนทางฝั่งพี่สงกรานต์ที่คิดว่า
แมทไปเป็นมือที่สามแมทไม่ได้แก้ตัวแล้ว
แมทมีปัญหากับพี่แพทมาก่อนพี่สงกรานต์แล้ว

แมทปรึกษากับเพื่อนแมทแล้วก็เพื่อนพี่เขา
แต่ว่ามันไปต่อไม่ได้จริง
เรื่องที่ขอเรื่องของพี่แพทย์คือมันไม่ใช่มีใครเป็นมือที่สาม
มันอยู่ที่เขากับเราสองคนจริง

แต่เมื่อกี้ตอนที่สัมภาษณ์ถาม มีส่วนจนช่วงท้าย

จะแบบ อาจจะว่าพอพอห่างกันสักปั๊บ มีส่วน
อาจจะมีการกลับมาแต่ทีมีคน ใหม่เข้ามาหรือเปล่าก็เลยแบบไม่ มีอ๋
กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอก พูดยาวอยู่นะ
ในมุมนึงก็เข้าใจอย่างนี้นะ
แต่ว่าในมุมของสังคมเขาก็ตั้งประเด็นมองกันไง

วันที่ น้อง เออไทม์ไลน์เนี่ยวันที่น้องแมทเข้ามาคบเนี่ย ไทม์ไลน์ไทม์ ไลน์
มันไปคาบเกี่ยวกับช่วงที่สงการเขายังไม่หย่าหรือเปล่า
วันนี้ผู้ชายที่ยัง ไม่หย่ากับผู้ หญิงเนี่ย ใช่สิก็เขาบอกแล้วว่าใช่
ผู้ชายเนี่ยถ้ายังไม่อยากกับผู้หญิงแล้วมีลูกอยู่ด้วยเนี่ย
มันก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้

เขาเลยมองว่าเอ๊ะแมทก็เป็นในจังหวะที่
เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เขาแบบ

สุดท้ายมาหย่าเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเป็นพ่อแมทหรือเปล่า

แต่ถ้าเกิดเขาจะไปคบคนใหม่เขาต้องเคลียร์ของเก่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ก็ใช่ไงก็วันที่ยี่สิบห้าหย่าก็

ใช่เพราะว่าถ้าเกิดไม่อยากกันถ้าเกิดเอาดันมาคบ

เหรอแต่แองจี้เมื่อวานอยู่ดีทำไมสงกรานต์มาโพสต์ไอจีตอนดึกดึกดื่นดื่น

เขาก็ต้องเตรียมกันก่อนหรือเปล่าเธอลง ไอจี เดี๋ยว เอ อเอา ช่วย กัน ปะ ใช่ไหม อ๋อ

แล้วพี่สงการโพสต์อะไรคนก็เข้าไปคือ

ก็เข้าไปดูยอดกดไลค์อยู่ประมาณ๑๕๐๐

พันแปด เอ้าเข้าไปดูอีก

หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไลค์
เขาก็บอกว่าเอาจริงเขาก็มีการพูดถึงกับคุณแอปนะ

ผมและคุณแอฟนั้นได้แยกทางกันมานานแล้ว

วันนี้ผมขอโทษคุณแอปและครอบครัว

คุณแมทข้างบน คุณแอฟคุณแอฟก่อนคุณแอฟแล้วก็ครอบครัวที่ผมทำให้เรื่องเนี่ย
ต้องไปกระทบกันอีกครั้งหนึ่ง อืม
แล้วก็ที่ ผมได้พูดว่าไม่อยากพลาดอีกนั้น
ผมหมายความว่าผมได้เคยทำผิดพลาด
จนเป็นต้นเหตุให้ชีวิตคู่เนี่ยล้มเหลว
ไม่ใช่หมายความว่าพลาดที่ไปกับคบกับใคร

ที่ผ่านมามีแต่เรื่องดีๆเสมออยากให้เข้าใจเจตนาตรงนี้ให้ตรงกันครับ
แต่ที่ออกมาแสดงเจตนาเพื่อให้เข้าใจตรงกันแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้น
แล้วก็ก็ต้องขอขอโทษก็ขอขอโทษหลายๆคนไปนะฮะแล้วก็ลงไปอีกว่า
ถ้าอยากระบายในเรื่องนี้มาลงที่ผมคนเดียวไม่มีเสียค่าปรับอย่างแน่นอน
อันนี้ อันนี้ออก อะไรนะเหมือนตอนที่แมทเขาไปเข้าไปเม้นคนที่มาว่าเขาอะ เขาก็ว่า
มีตังเสียค่าปรับหรือเปล่าคะอันนี้ก็เอามาล้อล้อ
กันอยู่ก็ เนาะเขาคงจะต้องเตรียมมันก่อนเนาะแล้วก็วันนี้แบบว่าแมทก็เลยตอบ
คุณแม่เขาจะคุยกันไหมว่าเดี๋ยวเธอตอบแบบนี้นะ
มีแฟนก็ต้องไม่คุยกันหรอกคือเป็นแฟนก็ต้องคุยกันสิ

ไม่สมมุติคุณแม่คุยกับคนนี้อยู่แล้ววันนี้เขาต้องออกสื่อ

ก็แฟนไหมวะแต่ก็แค่แล้วแต่เราจะ ใช้คำ พูดว่าอะไรประดิษฐ์ว่ายังไงเขายังไม่พูด

เขายังไม่พูดคำนั้นไงแต่ตัวแมทเขาบอกว่าแค่ศึกษาไง

จะไปคิดยังไงก็เรื่องของเขาประมาณเขาว่าอย่างนั้น

มากเพราะเมื่อกี้นี่คุณแวะไปทำธุรกิจมานะเป็นเลขาธิการพรรคนะ

สวัสดีเขาหรือ ยัง พี่ น้องหนูเต็มไปหมดหนูไม่ดูเพื่อนๆ
เราต้องมีเพื่อนพี่ว่าเพื่อนเราทำธุรกิจอะไรเราก็ควรจะไปดูเพื่อนเราทำอะไรใหม่

ไปเป็นให้เขาอ๋ออยากให้มดดำไปเป็นเลขาให้ แหมคุณหนุ่ม สาร เออ อะไรเลย

แล้วไงแล้วคุณแม่คุณแม่ชอบฝั่งไหนมากกว่าคะเชียร์ฝั่งไหนคะ
อ้าวอีนี่ รอ ซื้อ เอาอีไอ้นี่ จะไปถามฉันไม่
ไม่ไม่คุณแอฟไม่เกี่ยวแล้วคุณแอฟเขาจบไปแล้วไงเชียร์ฝั่งไหน
แบบว่าอยากให้ อยากให้เขาแบบคบกันไหมหรือว่าเออน่ารักไหม มีฝั่งไหนอะ

มึงห้ามฝนตกได้ไหมล่ะแองจี้ถูกไหมล่ะ

อย่างคุณแม่ไปฟิตเนสไปชกมวยคุณแม่เจอความรักบ้างไหม?

ครบทุกอย่างอะเป็นดูแบบว่าเป็นผู้ชายที่
เพิ่งโสดใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วชะนีจะหิวไหม
ที่จะไม่เห็น จะเหลือเหรอ ถ้างั้นจะเหลือเหรอ
ก็ฉันถึงบอกว่าเอาตรงแล้วรู้ยังไงว่าหลังจากเลิกกับแอปแล้วแมทเป็นคนแรก

หมายถึงว่ารู้ได้ยังไงเขาอาจจะมีมาแล้วมากมาย เออจะมีสงถ้าอย่างนั้นเขาจะเลิกกับแอปเหรอ

ถูกต้องไหมล่ะถ้างี้เขาจะเลิกกับแอปเหรอถ้าเขา ถ้ามีแมทเป็นคนแรกอะเอ้าคิดง่ายๆ อันนี้ไม่รู้ ฉันไม่รู้
ก็คนหล่อแซ่บขนาดนั้นเว้ยเนาะ ก็ถูกไง
ก็ถูกไงก็ถูกไงนึกออกไหม

ค่ะ อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ข่าวที่หนึ่งหรอกเหรอ ข่าวศูนย์

ก่อนหนึ่งคือข่าว ตบปากเลยนู่นนะ แมทไม่ซุปจ้าตามนั้นเลยจ้า เอาตาม เออตามนั้นเลยจ้าว่ะ
ไปถึงเรื่องนี้นะฮะสาวจ้างทำข้าวกล่องนับหมื่นนะครับ
โร่แจ้งแม่ค้าผิดสัญญาทำช้าต้องถูกปรับนับแสน คนนี้นะ
ว่างั้น มีกรณีฮะ เอาเหรอ
ชื่อว่านางธนิสรเป็นแม่ค้าวัย สิบสอง ปีชาวอุตรดิตถ์
พร้อมด้วยคนงานจำนวนหนึ่งอยู่ในการเครียดมากนะครับ
พร้อมกับมีการร้องเรียนนะครับว่าถูกหลอกให้ทำอาหาร

สูญเสียเงินลงทุนนะครับประมาณหนึ่งล้านบาท
โดยมีข้าวกล่องจำนวน หนึ่งหมื่น กล่องกองเรียงรายกันอยู่

นี่ ตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอย่างนั้นเลยนะครับ

นางธิ นิสร เขาบอกบอกว่าได้มีการทำสัญญาหมดตัวเลยอะ
ทำอาหารแล้วก็น้ำดื่มกับบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะ
โดยการแนะนำจากคนรู้จักที่เชื่อใจกัน ประกอบบริษัทที่มาทำสัญญา ข้าวกี่ กระสอบ
อ้างว่าจะส่งข้าวกล่องแล้วก็น้ำดื่มให้กับโรงงานใหญ่แห่งหนึ่ง
โดยมีระยะเวลาจ้างนะครับห้าปี
ในการผลิตข้าวกล่องส่งจันทร์ถึงศุกร์วันละ หนึ่งหมื่น กล่อง
วันละโอ้โหรวยเละ รวยเลยอะ
น้ำดื่มบรรจุขวดนะฮะเสาร์อาทิตย์วันละหนึ่งหมื่นขวด

จันทร์ถึงศุกร์สามหมื่นฟองขอโทษนะ สามพัน ฟอง

เริ่มตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนนะครับ
จึงตกลงโดยการมีเรียกว่าเสียเงินค่าทำสัญญา
รวมค่า สัญญาจ้างรวมทั้งค่าขวดบรรจุน้ำดื่มเนี่ยนะอีก

ใช่ ปรากฏว่าถึงเวลานะครับ
คนที่มารับของบอกว่า ส่งช้า

ไม่ เอาเลยเขาไม่เอาเลยหมื่นกล่องเขาไม่เอาเลยแทน
คนที่เป็นคนสั่งเนี่ยเขาชื่อว่านางสาว
กันหทัยสุขสายอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชื่อเล่น ว่าชื่อป้างเออ

ป้างนี่เป็นคนที่ว่าจ้าง
ป้าเขาก็มีการออกมาปฏิเสธบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยทุกอย่างเขามีสัญญาในการทำทุกอย่าง อ่า
คนนี้เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยมาขอเขาบอกว่าให้เขาเนี่ยนะฮะ
ขอรับขอรับขอรับทำ ไปขอรับทำเนี่ยห้าห้าพันกล่องเขาบอกโอเค

อยู่ดีคนนี้ไปขอเพิ่มเป็นหนึ่งหมื่นกล่อง

พอหนึ่งหมื่นกล่องเขาก็ถามแล้วว่า ทำทัน ไหม ขอเองแล้วทำ ไม่ทันเอง เออ

สุดท้ายแล้วพอวันที่มารับของปรากฏทำไม่ทัน ไม่ทัน

ทีนี้เนี่ยไอ้ฝั่งที่เขาต้องไปส่งเนี่ย

เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันไปส่งไม่ทันก็ถูกปรับ

เนี่ยนะฮะแต่ที่สำคัญคือป้างคนจ้าง
เขาบอกเขาไม่เคยเก็บเงินไม่เคยเรียกเงินเลยนะ

เรื่องนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีในชั้นศาลนะครับ

ก็ยังมีคนออกมาร้องเรียนอีกนะครับ
ดอนคำภัยอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับเป็นชาวพิศนุโลก
ซึ่งเคยตกเป็นเหยื่อร่วมธุรกิจทำข้าว กล่องส่งเนี่ย นะฮะ เห็นไหมล่ะ มันเป็นกับใคร
กับอีกผู้หญิงคนนึงชื่อว่าอิ๋ว

คนนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็นเพื่อนกับอิ๋ว
อ่าไม่ได้เป็นเพื่อน เป็น ญาติ คนที่เป็นญาติกับอิ๋วคนที่เอาเป็นญาติกันเป็นกับป้าง
ส่วนอิ๋วเนี่ยไปรู้จักกับป้าง

คือทำอาหารกับป้างอยู่แล้ว แล้วปรากฏว่าคนอื่นๆนะไม่เห็นว่าอิ๋วเนี่ยมีอาชีพแบบนี้ทำกับป้างคนว่าจ้าง
ก็เลยมาขอให้อิ๋วเนี่ยช่วยแนะนำป้างให้รู้จักหน่อย

มันก็เหมือนกับเป็นแชร์ลูกโซ่ที่ทำแต่เป็นอันนี้เป็นข้าวกล่อง
คุณเข้าใจไหม เออก็ใช่ก็แบบว่ามันถึงกลายเป็น
เขาเป็นตอนนี้เพจจังหวัดอุตรดิษฐ์เขามีการเตือนทั้งจังหวัดเลยนะ
อย่าไปหลงเชื่อมันอาจจะหมดตัวได้

หลอกแล้วเอาคือมีคนกินจริงป่ะไอ้หมื่นกล่องน่ะเอางี้ก่อน
เขาว่ามีคนมารับไปจริงเพราะเนี่ยทำมาแบบแปดเก้าเดือนแล้วแล้วก็ได้เงินมาตลอด

ใช่คือพอมาหลังเนี่ยปรากฏว่าอาหารที่ทำไปเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐาน
ข้าวก็แข็งเกินไปบางครั้งไปเอาอาหารก็บูด

แล้วไอ้คนที่เขาลงทุนไปที่แบบว่า ไอ้หมื่นกล่อง

เพราะฉะนั้น เอาให้ห้าพันห้าพันก็
ที่สำคัญตอนนี้เราก็ไม่รู้ด้วยว่าโรงงานนั้นน่ะ

งานเป็นหมื่นคนนี่มันต้องเยอะ ใช่หมื่นกล่องมัน
หมื่นกล่องแล้วไม่ได้สั่งเจ้าเดียวนะ

ก็คือแต่คนนี้เขาจะมาเหมาไปเยอะ
กล่อง แบบเหลือแค่ห้าพัน อันนี้ไม่รู้
มันจะห้าพันก็ถือว่าเยอะโรงงาน
โรงงานหนึ่งเนี่ยห้าพันเยอะมากนะ
นี่คือจังหวัดเอาไปเลี้ยงคนที่ไหน

อุตรดิษฐ์มีนิคมอุตสาหกรรมอะไรอะ นั่นน่ะสิ
คนแสดงว่าสวัสดิการต้องดี ต้องอมตะนครอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้คือเขาก็แปดเก้าเดือนเขาส่งมาปกติ
แล้วอย่างนี้เขาลงทุนไปคำเออพี่เหี่ยวถามดีคือว่า

ภายในครึ่งชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

กันลูกค้าสาวถูกแม่ค้าเนี่ย

ปาเป้าผลักบุกเดี่ยวเอาคืน

เราอะระวังอะเราอะระวัง เออเดี๋ยวกลับมา

กรณีโลกออนไลน์เนี่ยมีการแชร์คลิปวิดีโอลูกค้าสาวถูกแม่ค้าเนี่ย

องค์พระสมุทรเจดีประจำปีที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นแหละ

โดยกล่าวหาว่าโกง นั่นแหละจนถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยพี่ แม่ค้าผลักไปอันนึง
ที่ตัวแม่ค้าเองก็จะออกมายืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะลูกค้าคู่กรณีเนี่ยโกงเล่นเกม
คือเอาง่ายๆก็ไม่รู้เขาเล่นกันยังไงล่ะโกงเล่นเกม

ตามที่รายงานไปเมื่อ เมื่อครั้งที่แล้ว อะไรฮะ คน เดิม ถูก ถ้าว่าเรื่องนี้มันไม่จบ ล่าสุดนะฮะหก พฤศจิกายนี่ นี่บุกมาเตะปากเลย คนเดิมเหรอ ที่โดนผลักอะเหรอ นี่นี่นี่ นี่นี่
น ก็ นี่ไงนาง มาเลย นางมา เลย นางมาเลย นี่ นี่ นี่ เตะแล้ว วิ่งเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย คนถ่ายวิ่งตามไม่ทันแล้วเอามาเอา คืนก็ถึงบอกว่า เรื่อง ของเรื่องเนี่ยได้มีการ เผยแพร่คลิปวิดีโอที่บันทึก เหตุการณ์ขณะลูกค้าสาวเนี่ยเดินเออ เออ
คู่กรณี ที่มีการ
ผลักเธออยู่ในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไง แต่ก็ คืออยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละ เออ ก่อนที่จะวิ่งหนีไป ใช่ใช่เรา เราเสนอแล้วนางก็ใจกล้านะไปคนเดียวเลยนะ เฮ้ยน้องชื่ออะไรอะพี่ชอบมากเลยอะเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปประกัน เออ คงจะแค้น โดนจับแล้ว ตอนนี้นางถูกจับได้อยู่พี่ ระบุข้อความว่า ฆ่าตัวเองชัดๆจาก สังคมเพื่อ เออ
ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดมีคนดูคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นนะว่าแม่ค้าเนี่ย

เขาเนี่ยผลักจนกระเด็นเลยนะฮะสาเหตุเกิดจากการที่ผู้หญิง

ไปชิดกำแพงจริงๆเขาว่างั้นเขาเห็นมาหลายครั้งแล้ว

เพราะมีการทะเลาะกันเขาก็ยอมรับว่าเขาอารมณ์ร้อนหน่อย เออ

ตามไปเอาคืนวันแรกใส่กระโปรงนะ

เตะปากเลยจ้ะ ดูอีกทีนะ ก็ใช่ไง

พฤศจิกายนนะพี่หนุ่ม นี่นี่นี่

พี่เอาเตะเลยนี่เตะ แต่เตะไม่เป็นอะ

แต่จริงแล้วไปเตะไปเตะผิดคนเนี่ย
ใช่ไปเตะ น้า ไป เตะน้าไม่ใช่เตะคนที่
น้าก็มีส่วนร่วมเหมือนกันไงเขาอยู่ด้วยกัน น้า น้า

เอาให้อ่านปลาหมึก เต่า ทองเขาทำจากปลาหมึก แท้ๆจาก ทะเล เต่า ทองนี่นี่ นี่นี่นี่
นี่นี่นี่ปลาหมึกเต่าทองนะครับนี่นะฮะ

มีทั้งแบบบดแล้วก็แบบเส้นนะครับ

กินและได้รสชาติปลาหมึกสด
แท้จากทะเล

เป็นไงล่ะ อันนี้

เลย พี่ เออ จิ้มเลยเดี๋ยวฉันต้องอ่านข่าว

พันธุ์ตำรวจโทไพโรธลีลากุฎ

ก็เรียกว่าอุกอาจมากนะฮะในปั๊มเลยอะ

ถูกทุบทำลายจนพัง
ดูสภาพเนี่ยนะฮะแล้วก็แล้วก็แบบว่ามี

พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนด้วย

ใต้ช่องสอดบัตรพัง
แล้วก็มีเงินแต่ว่าแต่รอบนี้ปกติ

อันนี้ไงก็เลยไปสอบสวนเบื้องต้นว่ามีใครเห็นเหตุการณ์บ้างไหม
ต่างนานาฝีมือบุคคลใดมาทำลายอันนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรก็เลยสันนิษฐานว่า
ผู้ที่ลงมือก่อเหตุน่าจะเป็นวัยรุ่นเลือดร้อน

ก็เลยกระแทกไอ้ตรงนั้นแหละตรงสอดบัตรนั่นแหละ
แต่ว่าคือเหตุผลอาจจะจำรหัสไม่ได้
หรือว่าโดนดูดบัตรไปก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ

ก็เลยทำลายไปแต่ว่าไม่ถึงไม่ถึงตรงที่เก็บเงินก็รอดไป
ตอนนี้ก็เลยขอกล้องวงจรปิดก่อนถึงจะเห็น

แบบระยะกว้างด้วยอะ เออ เป็นแบบ กว้างเลยเห็นข้างๆด้วยอะมัน มีพี่มันมีมัน มีกล้อง ที่อยู่ตรง
ตรงในในใน ในใน ในตัว ตรง ตรงใน ตู้อะมี
ในตัวตู้ก็มีตัวข้างตัวตามตู้ก็มี
กล้องเนี่ยเคยเห็นคนที่เดินไปเดินมา
ท่านผู้ชมจะไปทำอะไรก็คิดหน่อยนะคะ

เชิญค่ะคุณหนุ่มคะ เลสเตอร์เขาจะเปลี่ยนชื่อมูลนิธิว่ะ ครับ

ทำไมผมอ่านหลายข่าวจังเลย
กี้ไม่ใช่ข่าวคุณข่าวมดดำเขา ข่าว
ข่าวคน เตะ เตะ แม่ค้า ไม่ข่าวคุณ แม่แล้ว พี่หนุ่มก็เล่าไง ไม่ เธอ ต้องเธอต้องมี สติเขาเขาไม่ได้จ้างเธอให้มา อ๋อช่วยพูด
ดำเขา ไปอ่านซะยาว เข้าใจใช่ไหม เลสเตอร์เนี่ยนะเขาจะเปลี่ยนชื่อมูลนิธิการกุศลนะครับไปใช้ชื่อเจ้าสัววิชัยเพื่อเป็นเกียรตินะครับ
ทีมสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ประกาศเปลี่ยนชื่อมูลนิธิเลสเตอร์ซิตี้
เพื่อเป็นเกียรติให้กับทางเจ้าสัววิชัย เจ้าของสโมสรที่เพิ่งเสียชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับ

สำหรับมูลนิธิดังกล่าวนะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อฤดูกาลที่ สองพันสิบเอ็ด และก็ สิบสอง
แล้วก็สามารถระดมทุนไปแล้วเกือบ สอง ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดสิบหก ล้านบาท
เพื่อนำไปใช้สำหรับการกุศล เพื่อช่วยเหลือด้านงบประมาณการปรับปรุงโรงพยาบาลเด็กเลสเตอร์
ที่เขาบอกไงว่าคุณ วิชัยเอาเงินส่วน หนึ่งจากของเลสเตอร์ตลอดระยะเวลาอุ้ยดังเลยอะ

นี่ไงก็ที่บอกเอาคืนไปให้กับโรงพยาบาลที่ฝรั่งพูดไง
บอกแปลกนะถ้าสมมุติตอนแรกเขาคิดว่าเป็นคนเอเชีย

ต้องเอาเงินเนี่ยกลับมาประเทศบ้านของเขา
ว่าคุณวิชัยได้แบ่งเงินเพื่อที่จะไปทำโรงพยาบาล
ให้กับลูกหลานเขาเนี่ยฝรั่งเขาก็รู้กัน
ร้องไห้กันใหญ่เลยนะวันที่มาวางดอกไม้
พักก่อนช่วงหน้าหมากคิมมีลุ้นแต่งงาน
ใช่เขาคุยกันแล้วคุยกันแล้วเอาละ

เดี๋ยวก่อนไปเข้าข่าวพอดีพี่นกน้อยส่งเข้ามา

เขาเขียนว่าเป็นนางคชาพา

เนี่ยพี่นกน้อยส่งมาเนี่ยแจ้งเปลี่ยนเป็นนางสาวให้แล้วนะครับ
แล้วมันจะมีผัวจริงใช่ไหมถ้าเป็นนางแล้วเนี่ย
อย่ามั่วสิอันนี้ก็ตามน้ำเกิน
มาดูหมากปรินกับคิมเบอรี่นะคะเขา
มีข่าวดีว่าต้องคงต้องเตรียมฟินเตรียมจิกหมอนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ล่าสุดทางด้านซุปตาคิมเบอรี่เนี่ยก็ออกมายอมรับว่าที่ผ่านมาฝ่ายชาย
หมากเนี่ยมาพูดเกริ่นเรื่องแต่งงานบ้างแล้วเหมือนกัน
ล่าสุดมีข่าวว่าพี่หมากเริ่มคุยเรื่องแต่งงานกับเราบ้างแล้วหรือคะ
คิมเบอร์รี่ก็ตอบว่าก็ตามนั้นค่ะ
พอจะให้ฟังได้ไหมว่าทำไมอยู่ดีถึงได้เกิดโมเมนต์นี้

คือเขาไปถามหมากมาก่อนนะอันนี้ที่ฉันดู ก็อาจจะมีคุยแบบนิดหน่อยมากกว่าค่ะอืมอืม

แล้วเรามีความรู้สึกว่าอยากจะใส่ชุดเจ้าสาวหรือยัง
คิมว่าผู้หญิงทุกคนก็อยากเห็นตัวเองในวันนั้นนะคะ

แต่คิมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมมากกว่า
ถ้าหากว่ามันใช่เมื่อไหร่ก็คงจะใช่เองแหละค่ะ
แต่งเงยสวยหล่อขนาดนี้ชอบ
แอบคิดเล่นๆไหมว่าต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะพร้อม
เคยวางไว้ตอนอายุยี่สิบแปดนะคะแต่ตอนนี้มันใกล้เกินไปละ
ก็อายุ สามสิบ ก็เคยวางไว้เหมือนกัน แต่คิดไปคิดมาอีกแป๊บเดียวเอง
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่ารอดูจังหวะดีกว่าค่ะ
ถ้ามันใช่คงใช่เองนี่แล้วอยู่ดีเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
น้องคิมบอกว่าก็เห็นแบบว่าเพื่อนหลายคนแต่งงานก็คงประมาณนั้นแหละค่ะ
เออใช่ ยายมากกี้ก็ท้องนะนะ อืม เออเขาแต่ง

แก๊งเขามีใครมั่งอันนี้คือแก๊งล่มใช่ไหมเดิม

แล้วเหรอยี่สิบแปดแล้วเหรอ ดูยังเด็กอยู่เลย เขา ถึงเหรอณเดชน์ถึง

เจนนี่อวดคลิปมิกกี้ทำข้าวผัดให้กิน
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิด
นี่ไปดูคลิปนี้ก่อน ฉันไม่ได้ดูข้าวผัดเลยฉันดู

นะเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันนะครับ

นี่แต่งงานมันก็สวีทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
หนุ่มมิกกี้ทำหน้าที่คุณสามีที่แสนดี
คอยดูแลเอาใจภรรยาอยู่ตลอดเวลา

ที่คุณสามีหนุ่มมิกกี้กำลังทำอาหารเย็นอย่าง ของ

ไปซื้อวัตถุดิบมาอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะครับ

น้ำปลาไม่ต้องใส่เพราะว่ามีเหงื่อของมิกกี้ใส่ลงไป ไม่ได้

นิด นี่นี่นี่ ไม่มี

โกโปร คุณแม่หุ่นเป็นไงบ้างคะอย่างนี้ ทำไม

คุณไม่มีที่ติค่ะ

พี่ก็แค่นั้นใส่ซอสแค่นั้นคือคลีน

แต่ทำไมครัวถึงได้มีของแค่นี้

นี่มันอาจจะบางคนพวกดารา ไม่กินเลย

ไม่ที่บ้านเป็นบ้านอยู่บ้านนางสีขาวหมดอยู่มีคนบอก
เสร็จแล้วบางดาราส่วนใหญ่มีครัวไว้ทำอะไร

เบรกนี้มีข่าวอะไรอีกไหม มีข่าว น้องแมทอีกไหมหมดแล้วนะ หมดแล้ว โอเค
นะ เอาละครับ พักสักครู่หนึ่ง
บอกหนิงปณิตาบอกไง หนิงอีกแล้ว

พี่หนุ่มโทรถามนะตกลงใครมีปัญหากับคุณหนิงพี่หนุ่มรู้นะ
อ๋อเหรอ ฉันก็รู้ เออ มดดำ
ใครล่ะ คุณก่อนไงคุณ
พี่เมียวก่อนเหรอทำไมไปเข้าพี่หนุ่มได้ยังไง
คุณแม่ลูกสองตอนนี้เขาก็ทุ่มเทกับการเลี้ยงดูนะคะน้องปาลินน้องของน้องโปรดเนี่ยแหละค่ะ
คลอดก็ดูแลลูกเลี้ยงนมให้ลูกด้วยตัวเองตลอดเวลา
มีน้องโปรดช่วยด้วยนะช่วยตลอดเลยน้องโปรดหยิบของหยิบเขิง
ก็อัปเดตให้ดูตลอดเลยแล้วก็แบบตามดูเหมือนกัน
ล่าสุดเนี่ยอันนี้กำลังอาบน้ำให้ลูกอบอุ่นน่ารักสไตล์แม่ลูกเดี๋ยวนะ
แล้วน้องน้องน้องโปรดอะน้องโปรดเขาจะช่วยหยิบของนะเออหยิบผ้าเช็ดตัวหยิบสำลีหยิบคัตเติ้ลบัต
นี่คนนี้ผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิง คนนี้ ผู้ชาย
อันนี้ผู้หญิงเหรอน้องปารินเอาเหรออ๋อลูกสาวลมดีแม่ยิ้มได้อาการซึมเศร้าของเป้ยก็น่าจะดีขึ้น
ไม่ต้องไปหาหมอแล้วเหรอเห็นนิงบอกจะพาไปหาหมอ
การซึมเศร้าของแม่ลูกอ่อนเป็นเรื่องธรรมดา
ทำไมต้องไม่ไม่พาหมอไปหาตัวสติ คนเป็นแม่เนี่ยมีลูกเนี่ยหมอเขาจะบอกอยู่แล้วว่า
หลังจากคลอดซะสามสี่เดือนร้องไห้อยู่ดีก็ร้องไห้

รู้เท่าทันมันว่าเป็นแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไป
ตรวจสมองสมอง ตรวจ ตรวจภายใน

ก็ลงไอจีฉันดูไงว่าใครทำอะไรฉันก็ดูนิดนึงแต่ก็วัน นั้นอ่านไม่ หนิง บอกหนิงไป ตรวจภายใน สารแหน่เหมือนกันนะ
ใช่ฉันก็ดูว่าเอ๊ะเพื่อนๆทำอะไรกัน ก็นางก็ลงนะ ลงไอจีว่าตรวจภายในมา
ทำอะไรนางก็ลงหมดไม่เขารักเพื่อนเพื่อนคนไหนมีเขาก็จะบู๊แทนเห็นไหมพอเขาจะไปบู๊แทนเพื่อนเพื่อนทุกคนก็มา support ว่าตบเลยค่ะ สู้ค่ะ เออตอน
เมพิชชนาธิ์ล่ะเธอเมพิชชนาธิ์ล่ะ เมพิชชนาธิ์ก็ตอนนั้น เขารักกันเนาะ เอาใช่เมเหรอ เขายังไม่ได้บอกอ๋ออันนู้น แล้วล่าสุด รักกันดิ
ฟันล่ะ เออ ไม่ใช่ ไม่แต่ว่าคนที่เขาพูดไม่ใช่เมพิชชนาธนะ
ก็นี่ไงก็บอกอยู่ดีฉันอ่านข่าวไง

หนิงปณิตาเอาอีหนิงทำอะไรแล้วฉันดูก่อน

จะต้องพาไปหาหมอโรคจิตว่ะจิตเวช
ฉันบอกโอ๊ยนุ้ยสุจิราตอนมันคลอดลูก
มาปิดผ้าม่านมืดอุ้มลูก

ไม่ใช่ ต่อไปเอมมี่ใช่ไหม

จริงข่าวไอ้นี่มันกว่านะที่พูดไปเมื่อกี้กว่านี้ เออซีมันก็เลือกเจ้าชู้แล้ว ไม่คุณไม่
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ตีกับคนนั้นคุณแม่คิดผิด นั้น ใคร

คนเข้าไปถล่ม ไอจีคุณแมท

เคยเจอมรสุมในช่วงที่มีโซเชียลไง
คือถ้าเกิดว่ายุคของผมนี่มีโซเชียลแบบนี้นะ

เพราะเราไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไร เขาไล่ออก เขาไล่

เราไม่มีทางออกเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปทำมาหากินอะไร
ต่อให้ด่ากูก็เออด่าอีกสิสวัสดีค่ะเนาะ

มี เออเธอ คนอย่างพวกเรา

โอ้ โอ้ แองจี้ โอ้ ตายแล้ว

แต่บางทีสติค่ะ สติหนูต้องมีนะคะ รู้ค่ะ เอาก็ จริงๆเป๊ะจริงๆอะ อย่างข่าวเนี่ยสร้างสมัน พาคน
มาดีกันคนรักกันพี่หนุ่มช่วยเหลือคนคุณแม่ก็เป๊ะนะ

คุณแม่ก็เป๊ะ หนูหนูรู้
เป๊ะสินี่เขาจะเป็นนี่แล้วเลขาธิการพรรค

ปลดล็อกนะคะ เออ เดือน หน้า เต็ม ที่ ไม่ อันนี้ไม่ได้พูดถึงปลด ล็อก

นี่ เดี๋ยวไปหมด เออ

เนี่ยผ่านกันมา สิบสาม ปี มีเรื่องเบื่อหน่าย บ้างระหว่าง เอมมี่กับซีซึ่งจริงๆตอนนั้นซีไปติดใครอยู่คนหนึ่งนะ ที่มันเป็นเรื่องเป็นราว อะ ใคร นะเองเอม มี่ กับเซ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้นี่มัน ทำท่า ถามดูนะผมไม่เกี่ยว
ไม่รู้ค่ะ นี่ว่ะ ตอนนั้นเอมี่เก่งมากคือนางฝ่าฟันมรสุมมาจนเอารอดแต่จนชีวิตวันนี้มารอด
เขาบอกว่าคบกับสามีมีมีสามีคนนี้

มันคงไม่มีอะไรแบบว่ารักกันตลอดเวลาหรอก

ไม่ชอบ ไม่มีไม่ไม่มีกราฟขึ้นลงมันไม่สนุก
เขามีความสุข
สู้ไอ้คนที่ถูกหวยเก้าสิบล้านไม่ได้เนอะ

ที่ซื้องวดละสามแสนนะนะ เก้าสิบ

คือผู้ชายที่เด็กกว่านางก็คือผัวนาง

เพราะเธอไปสอนที่เขาชั่วใส่ฉันเนี่ยสิ
ระวังเวลาคุณแม่ลงคนโฟกัสคุณแม่เยอะคุณแม่ลง โอ๊ยเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติอีบ้า เอาไปด่าใครเนี่ยคุณด่าใคร
ผู้ชมแบบกล้องเขาจับหน้าคุณอยู่ กล้องเขาจับหน้าคุณอยู่แล้วคุณไปด่าเขา
สรุปซีเอมมี่ก็ขอแสดงความยินดีอยู่มาสิบสามปีแล้ว

ไม่ค่ะเราคุยกันอยู่ว่าเรายังพร้อมที่จะมีตัวน้อย
มาพูดตอนจบรายการเนี่ยนะ ก็แค่นั้นนะจบ เดี๋ยวมันหาไม่อ่านข่าวมัน
เราไปตามข่าวจ้ากันต่อ
โอเคนะครับลาไปก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวไงมาคุยกันนะ

โอ้เลยเลยไปไป ไปสวัสดีค่ะสวัสดีครับ